คุณผู้ชมคะวันแรกของการผ่อนปรนระยะสองเมื่อวานนี้นะคะ
เราได้เห็นภาพบรรยากาศกันไปบ้างแล้วว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะ
ที่ก็ออกไปใช้ชีวิตบ้างไปห้างไปร้านอาหาร
สบคบอกแล้วนะคะว่าทางร้านอาหารหรือว่าทางห้างต่าง
จะต้องมีการลงทะเบียนเว็บไซต์ไทยชนะ ใช่ครับ
คนที่ไปใช้บริการจะต้องสแกนจะได้มีประวัติว่ามีใครไปใช้บริการ
วันไหนเวลาไหนอย่างไรบ้างเผื่อถ้าหากว่ามีคนป่วยโควิดสิบเก้า
ในที่ใดที่หนึ่งเขาจะได้ตรวจสอบย้อนหลังได้ ครับ
ช่วงเวลานั้นวันนั้นมีใครไปบ้างถ้ามันมีปัญหาแบบนั้นจริง
คุณเสี่ยงแล้วนะคุณไปตรวจโควิดสิบเก้าได้ฟรีนะ
อันนี้คือความจำเป็นที่จะต้องมีการลงทะเบียนไทยชนะ
แล้วคนไปใช้บริการต้องสแกนนะคะในการแถลงข่าวของ
ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะการลงทะเบียนในแพลตฟอร์มไทยชนะของเจ้าของกิจการ
และการเช็คอินเช็คเอาท์ผ่านแอปพลิเคชันของประชาชนในการผ่อนปลนระยะที่สอง
เมื่อวานนี้มีจำนวนร้านค้าลงทะเบียนเอาไว้กว่า สี่หมื่นหกพัน แห่งนะคะ
มีจำนวนคนใช้งานกว่า สองล้านเจ็ดแสนคน
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินในฐานะโฆษกสบคบอกว่า
ก็ยอมรับว่าหลายพื้นที่คนไปเยอะมากค่ะครับ
ใช้คำว่าแออัดเลยก็ว่าได้นะคะก็มีการขลุกขลักไม่สะดวกบ้าง
เพราะนี่คือสิ่งใหม่ที่เรากำลังจะต้องเรียนรู้ร่วมกัน
แล้วก็ช่วยกันพัฒนาระบบไปด้วยกันนะคะ
แต่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็น่าจะดีกว่าเมื่อวาน

วันนี้คนอาจจะเริ่มรู้เริ่มเข้าใจก็อาจจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ส่วนฟิตเนสค่ะสถานที่ออกกำลังกายเนี่ยค่ะ
ผ่อนปลนให้เปิดได้แต่ยังเงียบเหงาคนใช้บริการน้อยมาก
คนยังไม่เข้าใจว่าเปิดได้บางส่วนเนี่ยเปิดในลักษณะไหนยังไง
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจที่ฟิตเนสนะคะแถว
แถววิภาวดีรังสิตซอยสิบแปดเปิดวันแรก
คนที่ดูแลก็คือนางสาวปานทิพย์บุญทัน
บอกว่าลูกค้ายังมาใช้บริการไม่มากนักค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าหลายคนอาจจะยังต้องทำงานอยู่ที่บ้าน
หรือยังกังวลกับโควิดสิบเก้าอยู่
แล้วก็ช่วงเวลาที่เปิดคือสิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม
มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่สอดคล้องกับสมาชิกที่เขามาใช้บริการ
ส่วนใหญ่ช่วงเวลาที่เปิดมันเป็นช่วงเวลาทำงานนะคะ
ก่อนหน้านี้คนจะไปเล่นกันเช้าหรือไม่ก็ตอนกลางคืนหลังเลิกงานอะไรแบบนี้
ทีนี้พอเปิดได้แค่ช่วงกลางของวันคนเลยไม่ค่อยไปใช้บริการ
คนจะไปออกกำลังกายส่วนใหญ่หกโมงเช้าแปดโมงเช้าห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ก็เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของภาครัฐก็จัดพื้นที่เว้นระยะห่างเอาไว้ให้
ทำให้รองรับลูกค้าได้สูงสุดแค่ยี่สิบคนจากเดิมรับได้เป็นร้อยคนนะคะ
รายได้จากเดิมก็เคยมีรายได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีคนสมัครเป็นสมาชิกระยะยาวด้วย
พอปิดร้านไปรายได้หายไปร้อยละเก้าสิบอันนี้คือส่วนที่หายนะหายไปร้อยละเก้าสิบ
แต่ว่าตอนนี้เขาก็เข้าไปเล่นได้เพียงแค่บางอย่างด้วยในฟิตเนสใช่ไหม
พวกลู่วิ่งพวกอะไรแบบนี้ไม่ได้ก็จะต้องเป็นพื้นที่โล่งที่แบบเนี่ยเป็นการยกเวทเป็นอะไรแบบเนี้ยเล่นเดี่ยว
กลุ่มผู้ประกอบกิจการนวดเพื่อสุขภาพค่ะอันนี้ยังไม่เปิดเลยนะคะ ครับ
นายพิทักษ์โยธาก็เป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นตัวแทนนะคะเขารวบรวมรายชื่อมาเลยกว่าห้าร้อยราย
ยื่นเรื่องร้องทุกข์ผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ธรรมเนียบรัฐบาล
เพราะกลุ่มผู้ประกอบการนวดเพื่อสุขภาพบอกว่าเขาปิดตั้งแต่แรกเลย
ตอนนี้ผ่อนคลายไปแล้วเขายังไม่ได้ผ่อนเลยจะช่วยผ่อนคลายผ่อนปลนได้บ้างไหมนะคะ
เพราะว่านวดแผนไทยนวดเพื่อสุขภาพเนี่ยเขาได้รับผลกระทบมาก
กิจการประเภทเสริมความงามบางอย่างก็ผ่อนปลนไปแล้ว
ดังนั้นกลุ่มผู้ประกอบการเหล่านี้ก็เลยอยากจะขอความเห็นใจเหมือนกันค่ะ ร้านนวดเนี่ยเข้ามา
คน วันหนึ่งเนี่ยรับได้ไม่เกิน สี่ห้า คนเอง แต่ไม่สามารถเปิดได้ ซึ่งเราเตรียมการเตรียมตัวไว้ทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะวัดอุณหภูมิก็ดีทำความสะอาดร้านก็ดีนะฮะ ซึ่งไม่มีความเป็นธรรมสำหรับผู้ประกอบการร้านนวดและหมอนวด ซึ่งลำบากมากณตอนนี้นะครับ
ถ้าไม่สามารถเปิดร้านนวดได้ ก็อยากจะให้ภาครัฐออกมาตรการเยียวยานะฮะ
ผู้ประกอบการซึ่งเดือดร้อนค่าเช่าร้าน ค่าพนักงานทำความสะอาด อยู่ทุกวันนี้นะฮะ
ซึ่งเดือดร้อนมานานแล้ว ต้องแบกรับภาระมานาน ซึ่งไร้การเหลียวแลจากภาครัฐ นะฮะ
วันนี้เรามาเรียกร้องเพื่อให้รัฐบาล หันมามองกลุ่มร้านนวด กลุ่มหมอนวดที่ได้รับความเดือดร้อนณขณะนี้ อืมก็ส บคอาจจะพิจารณาไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนคนที่เข้าไปใช้บริการ น่าจะหมายถึงเรื่องของความใกล้ชิดใช่ไหม เพราะว่าการนวดนี่นอกจากมือไม้ ความ สัมผัส ใช่ไหมลมหายใจไม่จะใส่แมสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาอาจจะมองตรงนี้ด้วยนะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะต้อง สัมผัสกัน นะ